ส่วนเรื่องนี้ตามต่อเหมือนกันนะคะ เรื่องของคดีสะเทือนขวัญที่อยุธยาจากกรณีที่มีคนฆ่าหันศพนะคะ
แล้วก็เป็นชายนิรนามถูกแยกชิ้นส่วนแล้วเผาปรากฏว่าที่แท้แล้วเป็นฝีมือของภรรยาเนี่ยแหละค่ะ
ภรรยาอ้างบอกว่าถูกผู้ตายทำร้ายมานานทนไม่ไหวนะคะก็เลยก่อเหตุขึ้น

สาเหตุที่เราทำร้ายร่างกายเคยมีปัญหาอะไรกันไหมครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาต เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนปมการก่อเหตุนี่อันนี้มันมา
เรื่องอะไรครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครับ
ต้องเอาชิ้นส่วนศพนี้ไปกระจายทิ้งตั้งสามจุดครับพี่ เราได้วางแผนมาก่อนไหมครับ?
ตอนนั้นตอนตอนที่เราแทงเขาเนี่ยตอนนั้นเขายังมีสติ เขาได้ มีการพูดอะไรกันก่อนไหม อันนี้เราไม่ได้มี
นางสาววาสนาภรรยาของนายสุบินผู้เสียชีวิตเปิดปากสารภาพ

ฆ่าสามีคู่ชีวิตของเธอเพราะทะเลาะกันมาตลอด
หลังอยู่กินกันมานาน ยี่สิบ ปี
และเธอถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำจนหมดความอดทน
วันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
นายสุบินดื่มเหล้ากับเพื่อนที่บ้าน
จนเกิดทะเลาะกันกับนางสาววาสนา
ในขณะที่นายอนันตชัยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วใช้มีดแทงนายสุบินจนเสียชีวิต
ก่อนตัดสินใจหั่นแยกชิ้นส่วนศพ
แล้วซื้อถุงดำที่ร้านสะดวกซื้อ
ช่วยกันนำชิ้นส่วนใส่ถุงแยกเป็นสามถุง

โดยใช้รถกระบะขับออกนำศพไปทิ้ง
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

บริเวณริมถนนสายสามสี่เจ็ดอำเภอบางปะอิน
จุดทิ้งศีรษะริมถนนสามห้าหกอำเภอบางปะอิน
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยมีชาวบ้านมาเฝ้าดูการทำแผน
ขณะที่ทั้งคู่สีหน้าเรียบเฉย
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ย่านรัตนาธิเบศช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคม
ปรากฏว่ามีรถกระบะสีขาวของผู้ตาย
คันที่ใช้ก่อเหตุขับเข้ามาจอดในลานจอดรถจริง
ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน
เห็นผู้ต้องหาทั้งสองคนขับรถเข้ามาจอด
ทั้งคู่เดินไปหลังรถแล้วยืนคุยกันสักพักหนึ่ง
แล้วในเมฆก็ปีนขึ้นไปกระบะท้ายรถ

จากนั้นมีคนเห็นว่าทั้งคู่ได้เดินออกมา

เรียกวินสองคันไปส่งที่บ้าน
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวทั้งคู่ไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน